ใครอยากรวยเราก็จัดตัวเลขมาให้กันแล้ว
ส่วนใครที่อยากจะสวยฟังทางนี้นะคะ

ชีเป็นคนที่แบบพิถีพิถันในตัวเองสุด
โดยเฉพาะเรื่องของความสวย
จำได้ไหมลุคก่อนหน้านี้น้องปรางเนี่ยมาในชุดสีดำ

แซ่บมากหนุ่มเห็นแล้วบอกใจบาง
แต่จริงเนี่ยปรางบอกว่าตัวเองเป็นคนที่มีนิสัยเรียบร้อยนะ
แต่สำหรับการแต่งตัวอันนี้เชื่อว่าคุณผู้หญิงหลายคนชอบ

คือเสื้อผ้าที่ชอบมากของปรางก็คือ
น้องใส่ได้เพราะว่าเอวน้องเล็กไงคุณผู้ชมค่ะ

การที่เราได้ใส่ชุดได้โชว์หน้าท้องนิดเนี่ย
มันเหมือนเป็นการควบคุมตัวเอง
คือสร้างวินัยในตัวเองให้ไม่อ้วน
คือพอเวลาเราใส่อะไรแล้วแบบท้องป่องนิดนึง
เราจะได้รู้ว่ามันเกินลิมิตเราแล้วนะ

ส่วนเวลาจะออกงานเล็กงานใหญ่
ปรางยอมรับเลยว่าเป็นคนที่เตรียมตัวเยอะไม่เบาเลยนะคะ
ด้วยความที่ว่าน้องปรางเนี่ยเขาชอบแฟชั่น
ก็เลยสนุกกับการคิดโจทย์คิดธีมอยู่ตลอดเวลาที่จะออกงาน
พร้อมกับบอกสาวที่มีเธอเป็นไอดอลในการแต่งตัวนะว่า
ทำตามได้เลยไม่ห่วง
แต่อย่าลืมที่จะเป็นตัวของตัวเองนะคะ
เรามีความสุขในการทำอะไรให้ทำสิ่งนั้น
แล้วถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากแต่งแบบนี้เรามีความสุข
มั่นใจแบบนี้ไม่ต้องแบบไม่ต้องคิดเยอะ
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือทุกคนมีความสวยในแบบของตัวเอง
แล้วปังว่าคนค่อนข้างยอมรับในความเป็นตัวของตัวเองแล้วเดี๋ยวนี้
ปางเองก็มีความสุขเวลาที่คนมาบอกว่าแบบ
เฮ้ยแบบเนี่ยซื้อชุดตามเลยนะแต่งตัวสไตล์ตามเลยนะอะไร

ทำกันบ้านตลอดทุกชุดแบบเอ้ยวันนี้จะไปที่นี่เสร็จแล้ว
ตัวเอง detail หรือใช้ภาษาผู้หญิงอาจจะเยอะอะไรอย่างเงี้ยมี
เยอะก็เยอะ

รองเท้าอะไรมันมีเยอะเราก็แบบ
คู่นี้จะเหมาะไหมหรืออะไรอย่างนี้
บางทีก็ขนไปอยู่ในรถตู้ของตัวเองเยอะมาก

เข้าใจนะผู้หญิงรักสวยรักงามก็จะประมาณนี้กันแหละ
อีกอย่างหนึ่งทำงานในวงการบันเทิงอะเนาะดูแลตัวเอง
นี่บอกเลยนะสาววงการบันเทิงถ้าขับบ้านได้แทนรถเนี่ยเอาไปแล้วนะ
จริงเพราะถึงบอกว่ามีรถบ้านไง
คอตรงคอตูมเขาต้องแน่นต้องพร้อม